คุณผู้ชมฮะยังไปดูกันต่อนะฮะในพื้นที่ต่างนะครับ
ตำรวจตรวจสอบที่นครศรีธรรมราชแหละครับตรงเทือกเขาคีรีวง

ว่าจุดที่เป็นชุมชนท่องเที่ยวคิริวงศ์
โอ้โหถูกน้ำป่าไหลหลากกระทบอย่างหนักเลย

นี่เราบินสูงขึ้นไปสำรวจตรวจสอบ
คุณดูสิน้ำท่วมหลายพื้นที่จริงนะครับ
น้ำจากเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช
เทือกเขาคีรีวงไหลทะลักเข้าตัวเมืองนครศรีแล้วนะฮะ
ทำให้ในเขตตัวเมืองนครศรีเนี่ย
ถูกน้ำท่วมหนักทุกตรอกซอกซอยเลย
ถนนราชดำเนินหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้แล้วนะฮะ
ต้องใช้ทางเข้าออกด้านหลังโรงพยาบาลแทน
แล้วคุณเมื่อวานมันมีภาพของโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการในการสูบน้ำออกมาจากตัวอาคารนะฮะ
ขณะที่ถนนราชดำเนินหน้าสารากลางจังหวัด
ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับ

รถสามารถสัญจรผ่านไปมาแต่ก็ต้องด้วยความระมัดระวังแล้วครับ
ถนนศรีธรรมราชแล้วก็ศรีธรรมโศก
น้ำเนี่ยยังท่วมสูงแต่ก็มีแนวโน้มว่าน้ำจะลดลงเรื่อยนะฮะ
คาดว่าหากวันนี้ฝนไม่ตกลงมาซ้ำ
จะทำให้ระดับน้ำในเขตเทศบาลลดลงตามปกตินะฮะ
ก็ภาวนานะหวังนะว่าฝนมันจะไม่ตกลงมาแล้ว
เพราะว่าเจ้าหย่อมฝนหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย
ที่มันเข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็ออกมหาสมุทรอินเดีย

แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้อาจจะมี ฟ้าแจ้งแดดออกอยู่บ้าง
สถานการณ์คงจะดีขึ้นนะคะ นะครับ
ส่วนศูนย์อพยพตามโรงเรียนต่าง

ในพื้นที่เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ตอนนี้มีผู้อพยพหนีน้ำท่วมอยู่เต็มทุกโรงเรียนเทศบาลทั้งเก้าแห่งนะฮะ
เมื่อเช้านี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ

ก็จะเดินทางมาเยี่ยมแล้วก็มอบของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
โรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมือง
แล้วก็เยี่ยมผู้ประสบภัยในพื้นที่อื่นอีกด้วยนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น
ล่าสุดนะฮะมีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งสิ้นหกรายนะคุณ

ในพื้นที่อำเภอนพิตำหนึ่งราย
จากเหตุรถตกสะพานที่ถูกน้ำซัดสะพานขาดนะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
จมน้ำจมท่าเสียชีวิตนะครับ
อำเภอพระพรมมีผู้เสียชีวิตสองราย
กำลังอบพยพจากเหตุน้ำท่วมนะครับ
เรือล่มขณะนั่งเรือหนีน้ำ
แม่ลูกนะฮะเสียชีวิตนะฮะ
อำเภอนาบอนเสียชีวิตหนึ่งราย
อำเภอชวางเสียชีวิตหนึ่งราย
มน้ำเสียชีวิตทั้งสองพื้นที่นี้
ที่อำเภอนาบอนและอำเภอชวางนะครับ
แล้วก็มีที่อำเภอศรีชนเป็นชาวประมงครับ
ตกจากเรือประมงจมหายไปหนึ่งราย

สรุปมีผู้เสียชีวิตในพื้นที่นครศรี
ถึงตอนนี้เท่าที่รับการรายงานนะครับ
รายแล้วก็ศูนย์หายไปหนึ่งราย
ส่วนทหารกองทัพภาคที่สี่นะครับ

เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจน้ำท่วม
ในพื้นที่อำเภอชวางอำเภอพิปูน
พบว่าสภาพน้ำท่วมยังน้ำท่วมสูงเป็นบริเวณกว้าง
พื้นที่บ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรจมน้ำนะฮะ
ขณะที่เส้นทางหน้าสนามบินนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่สามแยกบางปูสี่แยกน้ำแคบ
เช้านี้ระดับน้ำยังท่วมสูง
รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านไปมาได้นะครับ
แต่เครื่องบินยังขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ
อำนวยความสะดวกรับส่งผู้โดยสารเข้าออกสนามบิน
แต่ก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเลพอสมควรนะคุณนะ

คือเดินทางบนอากาศยังเดินทางลงมาได้

แต่ออกจากสนามบินไปพื้นที่ชุมชนต้องนั่งรถแบบนี้แล้วนะฮะ
ไปดูระดับน้ำที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะฮะ
นี่ครับระดับน้ำทรงตัวครับปริมาณน้ำ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วนะฮะ
ส่วนรถใหญ่ก็ต้องชะลอความเร็ว
ป้องกันน้ำที่จะซัดเข้าบ้าน

ส่วนบ้านพักข้าราชการตำรวจน้ำยังคงท่วมขัง
มีถนนบางสายถูกน้ำซัดขาด

หลักช้างกิโลเมตรที่แปดบ้านหนองคล้าหมู่สี่
ตำบลปริกเนี่ยนะครับก็ได้รับความเสียหายนะครับ
สำรวจตรวจสอบถนนกันต่อนะครับ
ถนนสายนครศรีธรรมราชสุราธานี

แล้วก็สามแยกเตาหม้อที่อำเภอท่าสารา
เช้านี้คุณมีน้ำไหลท่วมถนน
รถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้นะฮะ
รถใหญ่คงไม่กล้าผ่านเหมือนกัน นะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แล้วก็เรื่องของการอบพยพการขนส่งประชาชน
ส่วนช่วงดึกที่ผ่านมากำลังทหารจากทัพภาคสี่

ทั้งอำเภอศรีชนอำเภอเมืองอำเภอท่าสารา
และทหารจากมณฑนฐานบกที่ สี่สิบเอ็ด
ก็เข้าช่วยเหลืออพยพฝูงม้าหลายตัวคุณ

ต้องช่วยคนช่วยสิ่งมีชีวิตต่าง
ม้ามันอยู่ในคอกม้าบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบ
ทุ่งท่าลาศอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ

เช้านี้ในพื้นที่ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอม
ได้มีต้นไม้ล้มทับสาราหมู่บ้านหมู่สองบ้านแขวงเผา
แล้วก็มีเสาไฟฟ้าล้มด้วยนะฮะ
พาดถนนหมู่สามบ้านห้องโหนด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ไปดำเนินการแก้ไขแล้วนะครับ
เรื่องของต้นไม้ล้มเรื่องของเสาไฟล้มนะครับ

ยามยากลำบากแบบนี้คุณพระก็ต้องช่วยโยม
พระเนี่ยออกมาช่วยโยมนะฮะพายเรือออกมาเลยนะครับ
ปกติโยมก็จะตักบาทให้พระตอนเช้า
แต่ทีนี้พระพายเรือเอาของมาช่วยโยมเหมือนกัน
โดยพระมหาบวรปวรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบุญนาบรอบ
พร้อมกับพระลูกวัดอีกสองรูปนะครับ

รับสิ่งของบริจาคจากประชาชน
เพื่อไปส่งต่อความช่วยเหลือให้กับประชาชน
อยู่ในพื้นที่ที่มันห่างไกล
จากเรื่องของอาหารการกิน
พื้นที่ที่น้ำท่วมสูงพื้นที่ที่รับผลกระทบนะครับ
โดยที่วัดมีการตั้งโรงทานในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบด้วย
แต่ทีนี้พระท่านก็ต้องพายเรือออกมารับของที่ประชาชนบริจาคให้

เจ้าสุนัขเจ้าดำข้างหลังพระท่านก็คงบอก
อ้าว นี่มันแม่น้ำหรือท่าน นะฮะ
เอาด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายไกรสอนวิสิตวงศ์นะฮะได้มีการสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่แหละครับ
สนที่กำลังกันในการเข้าช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่
แล้วก็ตามศูนย์อพยพต่างด้วยนะครับ
เน้นนำอาหารสดและก็น้ำดื่มเข้าไปยังจุดประสบภัยให้เร็วที่สุด
ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจัดแพทย์พยาบาล
เคลื่อนที่เร็วเข้าสนับสนุนเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ชุดแรก
โดยเน้นขอให้ทำงานอย่างเป็นระบบนะฮะ
เพื่อให้ความช่วยเหลือถึงมือประชาชนให้มากที่สุดนะครับ

ในขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการประสานไปยังสำนักทางหลวง
ในพื้นที่เพื่อตรวจสอบเส้นทาง
เส้นทางไหนใช้ได้เส้นทางไหนถูกตัดขาดนะฮะ
บูรณาการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หาเส้นทางปรับปรุงเส้นทางที่เป็นทางรอง
เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้เร็วที่สุด

คือให้การช่วยเหลือเข้าไปได้ถึงได้โดยสะดวกที่สุด

คือถ้าฟังจากคนในพื้นที่ฟังจากชาวบ้านแล้ว

สถานการณ์น้ำท่วมในรอบนี้เนี่ยหนักหนักจริงๆ
คือบางที่บอกหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลย